แต่เรื่องราวของความพริ้วมันยังไม่ได้หมดแค่นี้
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทุกคนเขามีดนตรีอยู่ในหัวใจ
ก็เลยอยากจะให้ทั้งสองท่านกับคุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยว่า
สองสาวเนี่ยใครพริ้วกว่ากันคะ
โอ้โห ดูดูดูพลิ้วมาก
เอาจริงนะคือเต้นเนี่ยโอ้โหไม่ยอมกันเลย

แต่ว่าที่ปังสุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือหนูน้อยคนนี้ค่ะ
เห็นแล้วดิฉันยอมคุณดูคุณดูจริตของเขาค่ะ
มีการแบบว่าจิกหน้ามีการแบบใส่อินเนอร์
นั่นน่ะเอียงคอให้ไม่ธรรมดา
คือ inner กับ feeling ในการแต่อ้าอ้าปากอ้าปาก

หรือว่าใครเป็นคนสอนช่วยบอกทีเต็มสิบแบบนี้ไม่มีหาเก่งมาก

ปรบมือให้น้องหน่อยนะเรียกได้ว่าเป๊ะสุดๆอนาคตนี่โอ้โหดีแน่นอนนะคะ
ก็เป็นคลิปน่ารักยามเช้าคือจริงคลิปนี้ดิฉันดูมา
แล้วดิฉันก็ส่งไปให้เพื่อนทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

การเต้น มีลูกอยากจะได้แบบนี้